จากเหตุการณ์โศกเศร้าสลดที่เกิดขึ้น
ที่หนองบัวลำพูนะฮะก็ทำให้คนไทย
ทั่วทั้งประเทศก็โศกเศร้าเสียใจเหมือน กันนะครับใช่ ค่ะ
บรรดาผู้นำทั่วโลกก็ต่างแสดงความเสียใจ
แล้วก็ได้กล่าวประณามการใช้ความรุนแรงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอย่างเล
ที่การองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น นายอันโตนิโออันโตนิโอ กูแตเรสนะฮะได้ร่วมประนามเหตุการณ์กราดยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตนากลางตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
โดยเฉพาะเด็กผู้บริสุทธิ์ถึง ยี่สิบสี่ รายนะครับ
โดยนายสเตฟานจูราริกโคศกของเลขาธิการยูเอ็น

บอกว่านายกูตาเลสรู้สึกช็อกและเสียใจ
ต่อเหตุกราดยิงเขย่าขวัญที่เกิดขึ้น
เลขาธิการยูเอ็นยังขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของเหยื่อผู้เสียชีวิต
และขอให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหายโดยเร็วนะครับ
ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ของสหรัฐนะครับนายแอนโทนี่บริงเคน
กล่าวว่าเราเศร้าสลดอย่างยิ่ง
ต่อเหตุการณ์ในจังหวัดหนองบัวลำพู
ที่มือปืนฆ่าชีวิตอย่างน้อย สามสิบแปด คน
ซึ่งรวมถึงเด็ก ยี่สิบสี่ คน
ความรุนแรงนี้ไร้ซึ่งเหตุผล

และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ต่อผู้ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
รัฐอเมริกาพร้อมช่วยเหลือพันธมิตรชาวไทยของเราภายหลังโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ เช่นเดียวกัน
นายแอนโทนีอันบาเนซีนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย
ทวิตข้อความแสงความเสียใจ
ว่าข่าวอันน่าเศร้าสลดใจในประเทศไทย
เป็นเรื่องที่ไม่อาจทำใจได้

และความเศร้าเสียใจต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ

ตรายงานว่าชีคนาวาฟอัลอามัดอัลชาเบอร์อัลซาบา

ทรงมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยอย่างสุดสูงสุด
และพระราชทานพรให้ผู้ได้รับบาดเจ็บทุกคน
มีอาการดีขึ้นโดยเร็วนะครับ
ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่น
เผยแพร่แถลงการว่านายโยชิมาสะฮายาชิ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ได้ส่งข้อความแสดงความเสียใจอย่างสูงสุด

และการให้กำลังใจแสดงจุดยืนร่วม

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับ